สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องการเรียงช่องของทีวีดิจิตอล เป็นข่าวใหญ่พอสมควรครับ ผมเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับข่าวนี้อยู่ด้วยในฐานะนายกสมาคมทีวีดิจิตอล มีแฟนๆรายการถามมาเยอะว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่าง
ไงฉะนั้นขออาศัยเวลาของช่วงขีดเส้นใต้ สุดสัปดาห์นี้อธิบายให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ครับ ว่าเมื่อตอนที่กสทช ประกาศให้เอกชน เข้าไปร่วมประมูล กิจการทีวีดิจิตอลนั้นเนี่ย มีเงื่อนไขชัดเจนว่า เมื่อทีวีดิจิตอล เปิดขึ้นมา คนดูทั้งประเทศจะดูได้เหมือนกับดูช่องสามช่องห้าช่อง
ไปประมูลกันเยอะๆไงครับประมูลด้วยตัวเลขราคาแพงๆไงครับแต่ว่า พอเอาเข้าจริงปรากฏว่ากสทช.แจกกล่องจำได้ไหมครับกล่อง set top box ที่บอกว่าแจกกันไปทุกบ้านให้คนเอาไปติดแล้วก็เปิดดูทีวีดิจิตอลได้ปรากฏว่าการแจกกล่องการที่จะดูได้นั้นเนี่ยไม่ได้ดูได้ทั่วประเทศหรอกเขาจะดูได้เป็น

สัญญาณจากโครงข่ายด้วยเงื่อนไขคุณภาพของกล่อง เอาเป็นว่า ดูได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นกสทช.เขาบอกไม่เป็นไรกสทช.ก็ออกประกาศ ให้
เครือข่ายไม่ว่าจะเป็นจานดาวเทียม หรือเคเบิล ที่คนในประเทศไทยดูกันอยู่เนี่ย
ไม่ว่าจะดูเคเบิ้ลจานดำจานแดงจานอะไรก็ตามแต่
จะต้องเอาสัญญาณของทีวีดิจิตอลเนี่ย พ่วงเข้าไปด้วย
ไปอยู่ในเคเบิ้ล ไปอยู่ในดาวเทียมทุกจาน
แล้วอยู่กันสเปสปะก็ไม่ได้ ก็เลยมีการประกาศเรียงช่อง
การประกาศเรียงช่องก็คือว่า สมมุติไทยรัฐ ช่องสามสิบสอง
ท่านจะดูจากจานดำจานเหลืองจานแดงดูจากเคเบิ้ลไหน
ก็เป็นช่องสามสิบสอง โทรทัศน์ดิจิตอลช่องอื่น ก็เหมือนกัน
ทุกจานจะต้องมีเลขเดียว ก็อยู่กันมาเรื่อย
ก็อย่างนี้ คนก็สะดวกเป็นที่จดจำว่าถ้าจะดูช่องไหน
กดเลขอะไรคนเริ่มจำได้แล้วครับ
แต่อยู่มาวันหนึ่งผู้ประกอบการเคเบิ้ลกับดาวเทียม
เขาไปร้องสารปกครอง
ว่าการที่ประกาศบังคับให้เขาเอาทีวีดิจิตอลไปเลขไปเรียงเรียงเรียงช่องกันอย่างเนี้ย
เขาเสียหาย เขาเสียหายเพราะแทนที่เขาจะเอา เลขช่องที่อยู่ต้นๆอย่างนั้นเนี่ย
ไปออกอากาศช่องอื่นเขาก็ทำไม่ได้
ศาลปกครองกลางคือ เคเบิลเนี่ยหรือดาวเทียมเนี่ย

กสทชตกเป็นจำเลย

ปรากฏว่า ศาลปกครองกลางตัดสิน ให้ฝ่ายที่ไปฟ้อง
คือเคเบิ้ลดาวเทียมชนะครับ
ชนะแปลว่าการเรียงช่องที่เคยเป็นมาเนี่ย
ต่อไปนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจานดาวเทียมไหน
จะเอาสัญญาณจากช่องไหนไปใส่เลขอะไรก็ได้
สมมุติว่าทีวีสามสิบสองของไทยรัฐ
ไปดูด้วยจานดำจานหนึ่งเขาอาจจะไปไว้ช่องที่สองร้อยกว่าก็ได้

ตอนนี้ รออยู่ว่าสารปกครองสูงสุด จะเห็นด้วยกับศาลปกครองกลางไหม
ถ้าสารปกครองสูงสุดตัดสินออกมาเหมือนกับที่สารปกครองกลางตัดสิน
นี่แหละคือวิบากรรมของทีวีดิจิตอล
คนดูก็จะสับสนวุ่นวาย จำเลขช่อง
ของช่องที่ตัวเองต้องการดูไม่ได้
เมื่อคนดูดูไม่ได้หรือดูได้น้อยลง
มันก็มีผลกระทบต่อเรตติ้ง
เมื่อมีผลกระทบต่อเรตติ้งก็มีผลต่อ การประกอบกิจกรรม
กิจการของโทรทัศน์มีผลต่อโฆษณา ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
ทุกวันนี้วิบากรรมของทีวีดิจิตอลอยู่ในภาวะที่ย่ำแย่
เพราะเนื่องจากเศรษฐกิจตั้งแต่เรื่องสงครามการค้า
และนี่ก็มาเจอโควิดอีกแล้วมาเจอเรื่องนี้เข้าไปอีก
นี่แหละครับคือที่ไปที่มาของการร้องเพื่อขอความเป็นธรรม
ให้กสทชออกประกาศใหม่ ออกประกาศเรียงช่องใหม่
สารปกครองกลางท่านตัดสินแล้วแต่ถ้ากสตชออกประกาศเรียงช่องใหม่
การประกาศเรียงช่องใหม่ก็จะมีผลในทางปฏิบัติ
สามารถที่จะให้ทีวีแต่ละช่อง อยู่ในเลขเดิม
ไม่ว่าจะดูโดยจานไหนก็ตามแต่
นี่คือข้อต่อสู้ของสมาคมทีวีดิจิตอล
อธิบายมาอย่างนี้ท่านที่ติดตาม รายการขีดเส้นใต้
สุดสัปดาห์ดูจะได้เข้าใจว่านี่คือที่มา
ที่บรรดาผู้ประกอบการทีวีดิจิตอล เขากำลังเดือดร้อน
และเขาคิดว่า เขาไม่ควรจะได้รับความเดือดร้อน
เพราะว่านี่เป็นกฎเกณฑ์กติกาที่อยู่ตั้งแต่เริ่มประมูลแล้วว่า
ให้ทุกช่องดูได้และก็ดูได้ไม่ว่าจะดูด้วยจานไหน
จานเหลืองจานแดงจานเขียวจานดำต้องเลขช่องเดียวกันหมด
ก็เป็นข้อตกลงผมเอาเรื่องนี้มาอธิบายให้ฟัง
เพื่อท่านจะได้เข้าใจแล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
สวัสดีครับ